อย่างที่บอกไปงวดนี้โอ้โหแม่ค้าหลากหลายอาชีพเป็นเศรษฐีกันยกใหญ่
ล่าสุดนี่แม่ค้าขายลูกชิ้นยืนกินที่บุรีรำยืนยืนขายลูกชิ้นอยู่
โอ้ยลมแทบจับถูกรางวัลที่หนึ่งเหมือนกัน
โอ้โหโชคดีเหลือเกินเอาไปดูกันหน่อยครับอยู่ที่บ้านด่านจังหวัดบุรีรำ
แล้วทำไมรอบนี้แม่ค้าเขาถูกกันเยอะจังเลยกลายเป็นเศรษฐีชั่วข้ามคืนเจ๊หงครับ
คุณหงทองวิลัยปานอายุห้าสิบเอ็ดปีขายลูกชิ้นยืนกิน
ก็เป็นลักษณะคือขายส่งอะเนาะได้เป็นเจ้าของรางวัลหกล้านบาท
โอ้โหเพื่อนแม่ค้าเขาเรียกว่าเอาฝ้ายเอาสายสินมาผูกรับขวัญเลย
ผูกข้อไม้ข้อมือแบบนี้เลยตามความเชื่อของชาวอีสาน
เจ๊หงบอกว่าก่อนวันหวยออกรู้สึกรู้สึกแปลกในใจอยากซื้อสามเจ็ดจังเลยรู้สึกนะความรู้สึกอยากซื้อสามเจ็ดจังเลย
สักสี่ใบแล้วกันปรากฏถูกไปใบหนึ่งรางวัลที่หนึ่งครับ
เธอก็สมหวังแต่จะไม่เลิกขายลูกชิ้นยืนกินเดี๋ยวใช้หนี้ก่อนแล้วก็จะเก็บเงินเป็นทุน
ในการทำมาค้าขายต่อไปนะครับยังอยู่ที่แม่ค้าดวงดี
เศรษฐีคนต่อไปเป็นแม่ค้าขายปลาครับคุณป้าบังออนอายุหกสิบเอ็ดปี
อยู่ที่มรยองก็ได้ไปหกล้านหน่อเช่นเดียวกันนะฮะถามว่าป้าไปเอาเลขนี้มาจากไหน
ไปซื้อจากใครป้าก็บอกว่าโอ้ยป้าก็ซื้อจากแม่ค้าเร่แหละตอนแรกในใจอะนะ
ป้าอยากซื้อสามหกแม่ค้าบอกไม่มีเหลือได้สามเจ็ดป้าเอาไหมอะใบหนึ่ง
ป้าบอกเอามาเอามาใกล้กันสามเจ็ดก็ได้แล้วอธิษฐานว่าอะขอให้ถูก
รางวัลใหญ่แล้วกันนะสุดท้ายถูกจริงคุณผู้ชมดีใจมากเลยตั้งใจว่าเดี๋ยวจะเอาไปขึ้นเงินนะ
แล้วก็เอาปลดหนี้ปลดสินก่อนแล้วก็เก็บเอาไว้เป็นทุนในการที่จะทำมาหากิน
แล้วก็เอาส่วนหนึ่งไปทำบุญต่อนะครับยังมีอีกหนึ่งคนที่เป็นเศรษฐีใหม่อยู่ที่
จังหวัดร้อยเอ็ดผู้ชายคนนี้คุณประสาทพรหนองขุนศาลอายุสี่สิบหกเป็นสมาชิกอบตสว่างนะฮะ
ที่อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดก็ได้รางวัลที่หนึ่ง หกล้านบาทไปหนึ่งใบนะ
ก่อนหน้านี้เขาบอกว่ามีแม่ค้าเดินเร่มาขายในหมู่บ้านตอนนั้นไม่มีเลขอะไรในใจเลย
ทีนี้ก็ให้หลานอายุสิบเอ็ดขวบหลานเดินกลับมาบอกให้ซื้อเลขนี้ให้หลานหยิบให้
หลานก็หยิบขึ้นมามันเป็นเลขท้ายสามเจ็ดก็เก็บเอาไว้แล้วลุ้นแค่หวังว่าจะถูกเลขท้ายสามเจ็ดก็พอ
แต่เมื่อวานเฮ้ยพอตรวจไปตรวจมา
สุดท้ายเดี๋ยวเอาเงินไปใช้ทุกคนใช้หนี้หมดเลยนะใช้หนี้ก่อนแล้ว
คนนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวเก็บให้ลูกสาวเอาไว้เรียนสูงกันต่อไป
แล้วพี่ประสาทพรจะลงอบตอยู่หรือเปล่าเนี่ย